เขาไปบอกเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าไปพบศพหนุ่มใหญ่ลอยอยู่ในแม่น้ำท่าจีน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นมาได้นะคะตรวจสอบตามร่างกาย
ไม่พบเอกสารที่ระบุตัวตน
แล้วทำไมถึงกลายเป็นศพแบบนี้
เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาไว้บนฝั่งค่ะ
หลังจากที่รับแจ้งบอกว่ามีผู้พบศพลอยอยู่ในแม่น้ำท่าจีน
และได้ใช้ผ้าผูกลากจูงเข้ามาไว้ที่บริเวณท่าน้ำ
หน้าวัดเทพรัตนารามตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้ว
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย อายุเนี่ยประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี สวมกางเกงกีฬาตัวเดียว
สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงขึ้นอืดแล้ว
ตามเนื้อตามตัวผิวหนังหลุดลอกส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง
แล้วก็พบว่าที่ข้อมือทั้งสองข้างของผู้เสียชีวิตถูก
เอาเชือกมัดรวมกันไว้เหนือศีรษะ
ที่ลำคอมีรอยคล้ายถูกรัด
ขณะที่ตรงกลางหน้าผากกับหลังใบหูด้านซ้าย
มีรอยคล้ายกับถูกยิงหรือว่าของแข็งเจาะเข้าไป
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ
จากการตรวจค้นภายในตัวไม่พบหลักฐานว่าเป็นใคร
ก็เลยต้องส่งศพไปที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อชนสูตรและตรวจสอบไปยังโรงพักต่าง
ว่ามีการแจ้งความจากญาติของผู้สูญหายไว้บ้างหรือเปล่านะคะ
ทั้งนี้เบื้องต้นคาดว่าชายปริศนารายนี้
หลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตคนร้าย

ส่วนมือที่ถูกมัดกับลำคอที่มีรอยคล้ายถูกรัดเนี่ย
ต้องรอผลการตรวจสอบว่าถูกกระทำก่อน

ซึ่งตำรวจจะเร่งคลี่คลายต่อไปค่ะ